แฟนข่าวคนไหนอยากผลิตสุราพื้นบ้านต้องบอกเลยนับจากนี้ไปโอกาสเปิดกว้างแล้วนะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคอรมอเห็นชอบให้สัตว์ในตำนานชนิดหนึ่ง
ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีเป็นสัตว์เอกลักษณ์ประจำชาติด้วย
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องนี้น่าสนใจคุณผู้ชมฮะคอรมอเห็นชอบให้นาคหรือพญานาคเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์ในตำนาน
เพื่อสร้างการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เอกลักษณ์และวัฒนธรรมของชาติ
เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและนำรายได้เข้าประเทศครับ
พูดถึงนาคเนี่ยนะคุณผู้ชมก็มีคติความเชื่อในสังคมไทยมาอย่างยาวนาน
วันหน้าเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตคนไทย
มีทั้งตำนานมีทั้งความเชื่อปรากฏอยู่ในประเพณีพิธีกรรมต่าง
เช่นอะไรบ้างล่ะบันไดนาคเราเคยเห็นบั้งไฟพญานาคก็มีเหมือนกันนะ
เรื่องต่อมาครับราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กฎกระทรวงการผลิตสุราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เป็นการแก้ไขกฎกระทรวงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ของกระทรวงการคลังครับ
เปิดโอกาสให้การผลิตสุราสามารถทำได้ง่ายขึ้น
เปิดโอกาสให้สุราชุมชนขนาดเล็กที่ผลิตสุราแช่หรือสุรากลั่นไม่น้อยกว่าหนึ่งปี
สามารถขยายกำลังการผลิตเป็นระดับกลางใช้คนงานไม่เกินห้าสิบคนได้ครับ
ส่วนการผลิตเบียร์ล่ะก็ให้ยกเลิกกำหนดการผลิตขั้นต่ำและทุนจดทะเบียนของการผลิตเบียร์เพื่อจำหน่าย
และเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีอายุไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ปี สามารถขอใบอนุญาตผลิตสุราที่ไม่ใช่เพื่อการขายได้ไม่เกิน สองร้อย ลิตรต่อปีครับ
โดยขอใบอนุญาตสรรพสามิตจังหวัด สามสิบ เอ่อ สามร้อย บาทต่อปีนะครับ
แต่การผลิตรายย่อยต้องดื่มในบ้านเท่านั้นห้ามจำหน่ายจ่ายแจกนะครับ
เรื่องต่อมาครับเอาใจคนชอบเที่ยวเลยโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือ
รอฟท ชวนนักท่องเที่ยวไปสัมผัสลมหนาวเส้นทาง unseen หนึ่งเดียวของไทยครับ
นั่งรถไฟลอยน้ำกลางเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ขบวนรถไฟนำเที่ยวที่สุดแสนจะโรแมนติกทุกวันเสาร์และอาทิตย์
ระหว่างเดือนพฤศจิกายนปี หกห้า ไปจนถึงมกราคมปี หกหก ครับ มีทั้งหมดเพียง ยี่สิบสี่ วันเท่านั้นนะ
เปิดบริการเที่ยวแรกเนี่ยห้าพฤศจิกายนนี้ ใครสนใจติดต่อซื้อตั๋วโดยสารล่วงหน้าได้เลย
หรือจะสอบถามก็ได้นะเบอร์หนึ่งหกเก้าศูนย์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ